ตอนนี้พอจะยืนยันได้หรือยังครับว่าของเราเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ

ตอนนี้มีอยู่สามราย นะครับ
รายแรกก็ เป็น ชาวลาวนะครับ
ก็ ติดต่ออยู่กับทาง ตลาด ที่มหาชัยนะครับ
แล้วก็เป็น เกี่ยวกับการขนส่งทางประมงนะครับ

ตอนนี้ก็รับตัว ไว้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการหนึ่งรายนะครับ
อยู่ที่ โรงพยาบาลเมืองสมุทรนะครับ
แต่เห็นว่าส่งไปที่ชัยปราการ นะครับ
เพราะว่ามีความพร้อมนะครับ

มี ยืนยันว่าเป็นชาวไทยเพราะว่ามี ประกันสังคมนะครับ

เราตรวจสอบไทม์ไลน์หรือยังครับว่ามันไปยังไงมายังไง
ตรวจสอบ แล้วนะครับ
อยู่ระหว่างการ ที่จะต้องตรวจสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
จากไทม์ไลน์ว่าเกี่ยวข้องกับใครยังไง
ตอนนี้ก็ทั้งหมดก็มีการ ตรวจสอบไปแล้ว ยี่สิบสอง รายสำหรับ
สำหรับชาวลาวนี่นะครับว่าไปเกี่ยวข้องกับใครนะครับ
ราย ผลการตรวจสอบเป็นลบทั้งหมดนะครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งรายที่จะทำการตรวจสอบวันนี้ นะครับ
ตอนนี้ตัวเลขยืนยันว่าเป็นสามรายชาว

งั้นแสดงว่าไทม์ไลน์เขาไปตลาดจาก
คนเดียวนะครับที่ไปตลาด สมุทรสา
ไป ไปมาเมื่อไหร่ยังไงครับ ก่อนนะ
ไทม์ไลน์ผมจำไม่ได้ นะตั้งแต่วันที่สิบสี่
สามสิบสี่อะไรนู่น สี่ ครับสิบสามสิบสี่
งั้นก่อนหน้านี้เราจะเช็คยังไงกับเกี่ยวกับบุคคลที่ใกล้ชิดกับเอ่อผู้ที่ติดเชื้อครับ
ตอนนี้เราก็นำผู้สัมผัส ที่ติดเชื้อนะฮะเข้านอนรักษาตัวในโรงพยาบาล
ส่วนผู้ที่สัมผัสเราก็แบ่งเป็นเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำ
ในเสี่ยงสูงทั้งหมดเราคัดกรองมาได้ทั้งหมด สิบ สิบเอ็ด ราย

ตอนนี้เรา ให้พักรักษาตัวอยู่ใน โรงพยาบาลทั้งหมดโรง พยาบาล

ทั้งสามรายนี้เกี่ยวพันกับที่ตลาดมหาชัยหมดเลย
ทั้งสามรายมี รายแรกที่เกี่ยวพันนะฮะ แต่รายที่สองนี่ มีรายเดียว รายเดียว สองรายกำลังตรวจสอบ

พอก็เข้ามาประกันสังคมไง
เข้ามาประกันสังคมก็ เข้ามาทางโรงพยาบาลเอกชน
เมืองสมุทรที่เขามีประกันสังคมอยู่นะครับ
ก็อยู่ระหว่าง เราตั้งรับและวางแผนยังไงในส่วนของจังหวัดนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงที่พบการแพร่ระบาดนะครับ
เราก็จะตรวจสอบ ทั้งหมดนะครับ
ที่เกี่ยวข้องพื้นที่ตั้งแต่
พื้นที่ที่เป็นร้านค้าที่เจ้าตัวอยู่นะครับ
แล้วก็ที่พักอาศัยที่เขาอยู่นะครับ
บุคคลที่สัมผัสโรคเนี่ยเราก็จะตรวจสอบทั้งหมด
รวมถึงการที่ เป็นวิถีชีวิตของบุคคลเหล่านี้นะครับ
ในช่วงแต่ละวันทำอะไรนะครับสุดสัปดาห์ทำอะไร
เราอยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่นะครับ ไทม์ไลน์เบื้องต้นคร่าวๆพอจะเปิดเผยได้ไหมครับพิกัดโซนไหนยังไงจะได้เฝ้าระวังเตือนประชาชนให้หากพบกลุ่มเสี่ยงหรืออยู่ในข่ายที่เฝ้าระวังจะได้มาตรวจได้
คือตอนนี้เนี่ยผมว่า ประชาชนทุกคนนะครับ
ต้องตระหนักที่จะต้องสวมแมส

ต้องตระหนักที่ต้องอยู่ไม่เข้าในที่ชุมชนแออัด
เพราะตอนนี้เราจะไม่สามารถระบุถึงแม้เราจะมีไทม์ไลน์ชัดเจน
แต่การแพร่กระจายเนี่ยตอนนี้เรายัง
การควบคุมยังไม่เป็นที่แน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้อยากจะฝากสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ

ไปตลาดนัด หรือไปที่ชุมชนขอให้สวมแมสนะครับ

แต่ถ้าเราไม่ป้องกันตัวเอง ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ท่านผู้ว่าครับมีโอกาสที่จะล็อกดาวน์จุดเสี่ยงไหมครับ

เพิ่งพบสามคนเข้าใจว่าอาชีพต่างกันนะครับ

แล้วก็แก้ไขไปตามจุดที่สอบสวนโรคนะครับ
ในเรื่องของที่พักอาศัย

ในเรื่องของการไปรวมตัวกันนะครับ
ส่วนอีกสองรายก็อยู่ระหว่างสอบสวนโรคนะครับ
ว่าไทม์ไลน์ไปที่ไหนบ้าง

เราไม่ได้ เจอคนจำนวนมากขนาดนั้น
เราก็มาเตรียมความพร้อมในเรื่องเราจะต้องมี ระบบตรวจสอบ
ระบบป้องกันแล้วก็ระบบบำบัดรักษา
ส่วนถ้าเกิดมีผลอย่างไร
หรือว่าถ้าเกินขีดความสามารถ คือติดเชื้อมีเชื้อ
เราก็ต้องนำเข้าสู่ระบบบำบัดรักษาโรงพยาบาลที่เราเนี่ย
เหมือนสมุทรสาครเราก็จะต้องมีโรงพยาบาลรองรับจำนวนเท่าไหร่
อุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องมือแพทย์

คิดว่าไม่เป็นปัญหา มีความพร้อม

ครับ ในจุดที่พักอาศัยของผู้ที่ได้การรับเชื้อมาแล้วเนี่ย
เราได้มีการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคหรือว่าทำความสะอาดอะไรให้คลีนนิ่งอะไรหรือ
เราจะ Big Cleaning วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกา
ในพื้นที่ที่เขาทำมากิน นะครับกับบ้านพักเนี่ยก็จะไป บริหารจัดการอีกทีนะครับ
ที่ผมเรียนไงครับว่าสอบสวนโรคเนี่ยก็คือการเข้าไปตรวจสอบคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

เคส เคสเคสทั้งหมดเลยนะ ครับกักตัว สิบสี่ วันครับผู้สัมผัสเราจะกัก สิบสี่ วัน
ก็คือคนที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะ

ก่อนออกจะมาสู่สังคมโดยปกติ

ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน
ชาวสมุทรปราการทุกท่านนะครับ

ถือหลักรักสะอาดปราศจาก

ที่สำคัญเราต้องใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ

อย่างมีความสุขนะครับ การประเมินสถานการณ์ช่วงกิจกรรมวันหยุดยาว เช่น การรวมตัวจัดงาน
ในที่ประชุมก็มีการพูดคุยนะครับ
เราก็จะ ออกมาตรการ

กับกรรมการโรคติดต่ออีกครั้งหนึ่ง

ในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆ
ปกติมันมีมาตรมาตรการอยู่แล้ว
ในการที่จะทำการร้องขอ
ให้ตรวจสอบสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ ที่เราไม่แน่ใจนะครับว่าในช่วงเนี่ย
การปฏิบัติไหมก็เลยจะมาต้องพูดคุยกันอีกครั้ง

เพื่อจะให้ ปฏิบัติกัน โดยทั่วไป